ดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่ติดคุณผู้ชมไว้แล้วคุณก๊อฟเกริ่นเอาไปแล้ว
คุณผู้ชมลองดูเขาบอกว่าเนี่ยผัวธาตุยาน้อยใจเมียจับลูกขังในสุ่มไก่
แล้วเด็กเนี่ยเรียกว่าทารกดีกว่าทารกที่อายุเพียงแค่สามเดือนเพิ่งคลอดเอง
แล้วคิดดูนะสภาพตอนที่ตำรวจไปเจอบอกว่าเด็กอะมีรอยเขียวช้ำตรงหน้าอีกต่างหากนะ
เออไม่รู้ทำยังไงอีท่าไหนแล้วเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมมีภาพมาให้ดูค่ะ
หรือคู่เมียบ่เดี๋ยวนี้ ผู้อ่อน เนี่ยไปซอยงานบุญบ่กลับมาแล้วเกี่ยวไหมครับ ก็เลยเฮ็ดจังไดบัดนี้วะ
นี่แหละค่ะ คืออันเนี้ยเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ชาวบ้านรู้เห็นแ จ้งตำรวจ ค่ะ
พอแจ้งตำรวจเสร็จตำรวจเข้าไปถึงเอาจริงยังทำอยู่แล้วนะตอนที่ตำรวจเข้าไป
ลูกยังอยู่ในสุ่มนะแล้วตำรวจเนี่ยบอกว่าให้หยุดหยุดเหมือนเขาทำท่าถ่ายรูปไปด้วยอะ
เออลูกอยู่ในสุ่มไก่เจ้าตัวอะยอมหยุดแต่โดยดีอะค่ะ
แต่ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
นายวิทยาวัฒน์ทองรัฐอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะขังลูกตัวเองสามเดือน
อยู่ในสุ่มไก่อันนั้นแล้วตำรวจเลยตะโกนบอกหยุดทำนะหยุดทำ
เขาก็เลยยอมอุ้มลูกออกมาจากสุ่มค่ะคือเอาสุ่มไก่ออก
เจ้าตัวมีอาการเมาค่ะและแน่นอนเขาบอกว่าเมายาบ้า
ตาเนี่ยเยิ้มมาเลยไม่ได้สะทกสถาน

เจ้าตัวยอมรับโอ๊ยผมโมโหเมียเขาบอกแบบนี้นะ
ก็เมียน่ะออกไปนะไปงานบุญแล้วไม่กลับบ้าน
ปล่อยให้ผมดูแลลูกคนเดียวไม่หุงหาข้าวอาหารอะไร
ไว้ให้กินอีกต่างหากก็เลยจับลูกสามเดือน

ตอนไก่ชนมันออกจากสุ่มจริงมีไก่ชนที่บ้าน

ลูกอะหลุดมือ
หลุดมือตกพื้นคุณตำรวจ
และรอยที่ช้ำที่แก้มลูกก็ลูกคงไปกระแทกกับพื้น

จะบอกแบบนี้สามเดือนมันจะดิ้นอะไรมากมาย
นี่ฟังเขาเล่าเสียงน้ำเสียงเขาดูแบบตื่นเต้น

แล้วดูเด็กเราก็ให้เห็นหน้าน้องเขาไม่ได้
แค่เห็นมือเล็กขาเล็กคุณลองคิดดูดิ

นะชาวบ้านไม่ต้องรอค่ะ
ไม่ต้องรอว่ามีพยานชาวบ้านมารุมกันเลยบอก
คุณตำรวจมันไม่เป็นความจริงหรอก ไอ้ที่นายวิทยวัฒน์เล่าอะ ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าก่อนที่วิทยาวัฒน์มันจะเอาลูกมาขัง
ชาวบ้านเห็นมันโยนลูก
แล้วเอาลูกไถไปกับพื้น

ก็ไม่ฟังสุดท้ายบอกเอาอย่างนี้เอาตำรวจมาจัดการ
เฮ้ยไม่ตรงกับที่วิทยาวัฒน์บอกแล้วนะ

ย่าของเด็กค่ะแม่ของวิทยาวัฒน์นี่แหละ
พอรู้ข่าวปุ๊บว่าหลานถูกทำร้ายรีบมาเลยค่ะ
บอกตำรวจตำรวจลูกมันเสพยาบ้ามานานแล้ว
เอาไปบำบัดหลายครั้งมันไม่ยอมเลิก
วันไหนเมานะมันก็จะตีเมีย
แล้วก็พูดจ้าไม่ดีกับพ่อกับแม่แบบนี้
โอ้โหคงไม่กล้าแล้วจะเอาหลานมาปล่อยให้ลูกชายเลี้ยงตามลำพัง
กลัวเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำรอยอีกนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เอาตัวไปตรวจปัสสาวะ
จะเหลืออะไรคุณก็ต้องเจอเป็นสีม่วงแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวต้องรอให้ภรรยามาให้ปากคำอีกครั้งค่ะ
ยาบ้ายาเสพติดไม่ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะคุณผู้ชมนะ